คนนี้นะไม่ธรรมดาความสามารถล้นเหลือมาพร้อมกับซิงเกิลล่าสุดค่ะ
เออเดินทางมาฝากเนื้อฝากตัวฝากผลงานกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกเลยคนนี้สวยสมวัยนะคะในวัยแค่สิบหกปีเท่านั้น
เสียงดีเต้นเก่งเมื่อกี้แอบได้ยินแรปได้ด้วยนะ
ที่สำคัญค่ะยังเป็นลูกสาวสุดหวงของร็อกเกอร์ระดับตำนานอย่างคุณโป่งหินเหล็กไฟอีกด้วยค่ะ

คุณพ่อว่าไงบ้างคะกับการมาเป็นเบื้องหน้าของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จริงคุณพ่อก็โอเคนะคะคือแบบว่าถ้าเป็นอะไรที่เราชอบเรา happy อะไรอย่างเงี้ย

เคยได้ร้องเพลงแบบสไตล์คุณพ่อไหมคะแบบว่าล็อกเสียงแหบห้าวแบบนั้นนะคะ
เออคือจริงๆเสียงหนูก็แหบๆห้าวๆอยู่นะคะใช่แต่ว่าก็ก็เคยร้องแต่เพลงคุณพ่อค่ะเพลงร็อกใช่
ห่วงไหมคะพอมาทำงานมันต้องเจอคนอะไรอย่างนี้มากมาย

ไม่มีค่ะไม่มี พ่อโหดมั้งคือเขาเขาคงไม่กล้ามั้ง อ๋อจะจีบลูก